ไงยังไม่ให้รับของสลากพลัสจะไม่ให้รับ เพราะอะไรคะ เพราะหนูเป็นลูกค้าจากซื้อสลากเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขออนุญาต เออ นั่นแหละยังไม่
ให้รับ เพราะว่าสลากของ หนูเป็นประชาชนนะพี่เป็นประชาชนที่จะเป็นประชาชนหรือเป็นของ
คนของกองสลากพลัสก็ อันนี้ไม่ใช่คนของกองสลากแต่แค่เอาเสื้อเขามาใส่ให้เป็นลูกค้าเพราะเขาให้เสื้อหนูมา
ก็เลยมาใส่วันที่มารับเงินเพราะว่าหนูซื้อจากเขาไง เอาเอาออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน เอาไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว คือพี่พี่ต้องให้เหตุ
ผลมากกว่าลม มากกว่า นี้ค่ะ ไม่ นี่คุณกำลัง ใช้อารมณ์อยู่ ก็ให้ เหตุผลแล้วไง สลากของฉบับ พัด
คุยเสียงดังไม่คุยเสียงดังเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญ ไม่ไม่ได้ ตั้งแต่ที่ไล่ออกมา
พี่ ตะคอกก่อน ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่จริง ไม่ได้ ไล่เขาไล่เข้าไปเลย
ในนี้ได้ยินหมดว่าพี่ตะคอกก่อน พี่หนูก็ลูก ไม่ได้ตะคอก

ไม่ให้เอาว่า เป็นไม่ให้จ่าย แล้วกัน รัฐบาลแค่นั้นเองทีนี้มันเงียบ
ไม่ให้จ่ายแล้วกัน คุณฟังคุณ
ฟังพี่คือ มติ คือมติ คือ วันจันทร์วันเดียวจบนะ เขาเงียบแล้วไง เงียบ แล้วไงอืม
มีมีมี ไม่ มีขอดู แล้วสลากสลากใบเนี้ยมันถูกมันถูกอายัดไหมไม่ไม่
เบาด้วย เออไม่งั้นผมก็ เออ เห็นไหม มันผม

เออ เฮ้ยอย่ารังแกลูกค้า หนูงงมาก

ไล่หนูเหมือนหมูเหมือนหมาเลย กลับไปเลยกลับไป
หมดเลยมันไม่ใช่นะที่เจ้าหน้าที่จะมาพูดแบบเนี้ย เออ ผมก็ไม่เชื่อ
ผมก็เลยต้องมา นี่กำลังยังนอนพัก เออ เชื่อเชื่อเชื่อเชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ขออ่านก่อน ครับพี่ เดี๋ยวพาลูกค้าครับเดี๋ยวไปแจ้งความลูกค้าอื่น
ตกใจหมด หนูก็ตกใจหนู ยังตกใจพี่เลยใช่ หนูตกใจเลยว่าทำไมเจ้าหน้าไม่ไม่ตอนตอนที่พี่ตะคอกพวกหนูหนูก็ ตกใจ
เขาบริการแบบนี้เหรอคะหนูยังงงเลยพี่เลย ไม่ได้บริการอย่างนี้กับทุก
คนทุกคนเขาได้บริการเท่ากันหมด

พี่ครับผมขอคำตอบที่ชัดเจน

เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านกระเป๋าแว่นฟันมันจะ อ่านดูให้ใครอ่านก็ได้

เออว่าซื้อสลาก

เพราะเป็นหลักฐานให้พี่ด้วย เออแล้ว แล้วแล้ว

ผมถามว่าสลากถูกอายัดไหม สุดท้ายได้ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว

เด็กมันมันมันใช่ไหมอะทำอย่างเงี้ย คือ

คุณเลย ไม่ใช่ให้

แล้วไม่งั้นน่ะจะทำเอกสารแบบนี้ขึ้นมาเพื่อทำไม เออจะเงียบก่อนที่ผมอ่านอยู่

ผมไม่มีอะไรเสียแล้ว

เออแล้วแล้วแล้วถามว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มาโดยชอบ
ดีเอสไอเขาไม่คืนมาหรอก เออแล้วผมถามว่าสลาก ถูกไหม
หมายเลขนี้เลขชุดนี้ งวดนี้สองใบเนี้ยมีคำสั่งอายัดไหม เออ
ไม่มีคำสั่งอายัดทุกคนต้องได้รางวัล
นี่ไงคะ ดี เอส ไอ เข้าไป คุณคุณวันวิสาอยู่ นี่ไงคุณวันวิสา
เลย ใช่เพราะหนูมีหลักฐานมีหลักฐานด้วย เออ เออเป็นเอกสารเรียบร้อย
แล้ว ดี เอส ไอ ดี เอส ไอก็ ดี เอส ไอ ก็เข้าไปด้วย ดี เอสไอมีไหม

ผมถามคำถามง่ายๆเลย
มันถูกอายัดไหม
เธอมานั่งทำอะไร

เขาบอกว่าเป็นฉลากของคุณน็อต